จะพาไปดูความสนุกสนานที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาอยู่ที่ประเทศไทยกัปตันแจ็คสเปโร่

นี่จอนนี่เดฟนั่นเอง
จานนี้เด็บนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเขาไม่อยู่ในทะเลอีกต่อไปแล้ว

ขึ้นบกมาหางานทำครับอยู่ที่ประเทศไทย
มาเป็นช่างตัดผมอยู่ที่เชียงใหม่

เออแจ๊คครับพี่แจ๊คครับ
เอาเรือขึ้นมาอยู่บนบกแล้ว
มาเปิดร้านตัดผมครับโอ้เหมือนจริงนะ

เขาเรียกกันว่าช่างที
ช่างทีเนี่ยเป็นเจ้าของฉายา
กัปตันแจ็คสเปโร่ของร้านนี้

แล้วสุดท้ายก็ได้มาแล้วก็ต้องเสียไปทุกทีเพื่อให้มีภาคต่อไป

มาว่ากันถึงเรื่องของช่างทีดีกว่าช่างทีเขาใส่ชุดแบบนี้
ลูกค้าเขาก็ติดอกติดใจก็ชอบไงเออเห็นช่างทีเขาแต่งตัวแบบนี้ท่าทางดู
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณช่างทีเนี่ยเขาชอบ
พอเห็นแกมีท่าทางแบบนี้
ก็เลยลองเรียนแบบตามแล้วลูกค้าเองก็ชอบเหมือนกัน
แต่เวลาตัดผมแกก็ตัดผมปกตินี่นะ
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวทรงผมมันจะเสีย เดี๋ยวมันจะพลาดไปเดี๋ยวจะแก้ไม่ได้

เขาว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการทำตามความฝันของช่างเทียนะครับ
แล้วไปดูกันที่บริเวณนอกร้านกันบ้าง
เผื่อใครจะถามว่าร้านมันอยู่ตรงไหนสังเกตง่าย

ถ้าคุณเห็นหัวเรือคุณไม่ได้มาผิดคุณไม่ได้ไปทะเล
ถูกต้องไม่ได้มีใครเอาเรือมาจอดทะลุร้านออกมาอย่างนี้
โอ้โหมันจริงนะทอดสมอไว้เลยเนี่ยชัดเจน
เรือสีดำขนาดใหญ่ประดับด้วยทงแล้วก็กระโหลกไขว้
ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของโจรสลัดครับ

เท่านั้นยังไม่พอมีสมอเรือทิ้งดุ้นเอาไว้ด้วย
คือต้องทิ้งทุ่นทิ้งสมอเรือเอาไว้แบบนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวเรือมันจะแล่นออกไป เออใช่เดี๋ยวหาไม่เจอนะ
เอาเปิดเข้าไปมันจะมีประตูอยู่ข้างเห็นไหม
เปิดร้านเข้าไปแบบนี้ก็เจออย่างแน่นอนนะครับได้ตัดผมแน่
แต่ว่าจะทรงอะไรแบบไหนก็บอกพี่เขาเอานะฮะคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยมากันแน่นแทบทุกวันนะครับ
แล้วก็ถ้าใครจะมากรุณาโทรไปจองก่อน

จะเอาทรงไหนอะไรยังไงก็ต้องบอกพี่แก
ไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยนะฮะ จะเปิดเวลา สิบนาฬิกานะครับ จนถึง สี่ทุ่มนะครับ โดยประมาณนะครับ
แล้วว่าแล้วกัปตันแจ๊ค ช่างที เปิดร้านสิบโมงแล้วก็ปิดร้านตอนสี่ทุ่ม ค่ะ
นอนน้อยสิท่าดูขอบตาช้ำเลยชัก
จำเลยนะสงสัยจะนอนน้อย

เขาจะเป็นแบบนี้เขาจะไว้ผมแบบนี้แล้วก็เดินยังไงคุณชนะ
เดินไปเดินมาอยู่หน้าเรือบ้างแล้วก็สักพักเรือ

อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นคุ้มคลั่ง ไม่ได้เมายา จ้ะ
ล็อกตัวเองด้วย ล็อก ตัวเองเป็นตัวประกันคือ ตอนแรก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นเขาก็เอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่านะ
แต่พอเห็นแบบนี้ทุกวันแล้วก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร

ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร

ก็เป็นวิธีการขายเป็นจุดขายของเขาเองนั่นแหละ
เหมือนคุณนะเช้ามาเป็นอย่างนี้

ย้ำนะช่างทีไม่เคยไปล็อกคอใคร
ก็ไม่เคยเอาไปจี้หัวใคร